สวยมาก
สวยสมคำล่ำลือจริง
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นน้ำอย่าเพิ่งขึ้นใส่ชุดมัดสวยอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันเปียก
วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เกาะกระดานจังหวัด

เพราะว่าตอนนี้ค่ะเว็บไซต์การท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะ
เขาให้อันดับต้นเลยนะคะว่าเกาะกระดานน่ามาเที่ยวมาก

แต่ว่าภาคใต้ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังหลายเรื่องหน่อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนแล้วก็มีฝนเข้ามาด้วยในช่วงบ่าย

ช่วงนี้ค่ะหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบน

ประกอบกับมีลมทะเลพัดพาเอาความชื้นเข้าไปนะคะ

กลายเป็นความร้อนอบอ้าวค่ะมันอึดอัดมากเลยนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกได้ถึงความร้อน
เขาเรียกว่าดัชนีความร้อนไม่ใช่ความร้อนจากเทอร์โมมิเตอร์นะคะ
นี่คือค่าดัชนีความร้อนในประเทศไทยค่ะว้ายตายแล้ว
บางพื้นที่พุ่งสูงไป ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ห้าสิบเอ็ด
นี่คืออยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
รองลงมาคือพื้นที่ภาคใต้ที่ภูเก็ต ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
และติดติดเลยแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ห้าสิบจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของฮีสโตรกนะคะ
หลีกเลี่ยงกิจการกลางแจ้งและดื่มน้ำบ่อยด้วยค่ะ
ส่วนอุณหภูมิโดยเฉลี่ยทั่วไทยเห็นไหมคะเป็นสีแดงแป๊ดขนาดนี้
องศาเซลเซียสขึ้นไปเท่านั้นนะคะ
ภาคใต้ค่ะวันนี้มีฝนเล็กน้อยนะคะ
แต่จะเป็นฝนช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
และจะบอกว่าพอมีฝนเข้ามาแบบนี้นะคะ
แม้ว่าตรงนี้คลื่นจะไม่แสดงออกมาค่ะ
แต่ว่าถ้าจุดไหนมีฝนก็ต้องระมัดระวังคลื่นที่จะตามมาด้วยนะคะ